ไม่มีไม่ได้ต้องมีคนนี้กันนะคะเพราะว่าถือว่าเป็นแบบโลโก้ของบันเทิงไทยรัฐไปแล้ว
สำหรับนักร้องสายบุญคนนี้นะคะน้องก๊อตจิรพัฒน์ค่ะ อ่า
ไปญี่ปุ่นมาคุณผู้ชมล่าสุดกลับถึงไทยก็ไปทำบุญต่อเลย
เขาเรียกว่าสายยานพญานาคตัวจริงค่ะ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นก็คืองานทำบุญและพิธีบวงสวงปู่ท้าเวสวรรณค่ะ
จัดขึ้นที่บ้านท่าเมืองจังหวัดกาลสินค่ะซึ่งวัดแห่งนี้นะคะ
เมื่อปีที่แล้วหนุ่มก๊อตพร้อมกับแฟนคลับเขาได้สร้างองค์ท้าเวสวรรณองค์นี้ค่ะ
เห็นหน้าจอถวายไว้ที่วัดแห่งนี้ค่ะ
ปีนี้เลิกงามยามดีค่ะก็ยังมีชาวบ้านเนี่ย
เดินทางมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมากคึกคักกันเลยทีเดียวค่ะ
เป็นความเชื่อ แบบนี้เลยมีเขี้ยว ด้วย จ้ะ มีเขี้ยว เหมือนนางยักษ์

มารำถวายให้เท้าปู่เท้าเวสวรรณได้ชมกันค่ะ

ตั้งแถวรำถวายกันอย่างสวยงาม
นี่ค่ะสีหน้าสีตาทุกคนอิ่มเอิบ

หนุ่มก๊อตยังได้ร้องเพลงพันปีที่รอคอย
ให้กับพ่อแม่พี่น้องที่มางานบุญได้ฟังกันด้วย
รวมไปถึงนะคะบาทพระมารับบริจาคอีกด้วยนะคะ

และสำหรับใครที่รอเลขเด็ดในงานครั้งนี้
เราก็มีเลขมาฝากเหมือนเดิมนะคะ
ซึ่งเลขทูปที่จุดได้ก็คือ
ปักบนลูกแก้วมังกรสีสดเลยนะ
ถูกต้องไม่ให้เสียเวลาค่ะ

เวลาไปทำบุญก็เห็นหน้าพวกเราสี่คนลอยมา
พี่เขาจะต้องการเลขมงคลไหมนะ พี่เขา เดี๋ยว
หน้าเราลอยมามันดูแปลกยังไงไม่รู้ยายแจ๊

แล้วก็เนี่ยค่ะถ่ายคลิปมาฝากแฟนบันเทิงไทยรัฐด้วยนะคะ
ที่สำคัญไม่พลาดค่ะเอาตัวเลขมงคลมาฝากด้วยค่ะ

เจ้าตัวเดินทางไปทำบุญที่วัดใหญ่ชัยมงคล
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ

เราไปดูตัวเลขมงคลกันดีกว่าค่ะ
เราจะเสี่ยงโชคไปฝากพี่ไทยรัฐ
จนเรามาเจออยู่ตรงจุดนี้เป็นจุดเล็ก
แต่อาจจะได้เลขรางวัลใหญ่ก็ได้นะจุดเล็กขนาดนี้

สองตัวไหมเป็นหกพอดี สี่ สองสองหนึ่งเก้าสี่

ปฏิโทปฏิถังกระมังมอหาย

เลขมงคลที่น้องการเขาแบบเสี่ยงเซียมซีมาให้เรา ค่ะ

เจ็ดค่ะ เอาเป็นว่า เมื่อสักครู่เลยอะเออนะคะ ทำดี เลขสี่กับเลขเจ็ดคล้ายกับเลขของน้องก๊อต
ก็เป็นว่าใครไปซื้อลอตเตอรี่ก็จ้องมองดูให้ดี

ขอบคุณน้องการทัศนานะคะ ส่งมาให้เราจวดๆหกตัวแบบนี้ขอบคุณค่ะ
ทักทายนิดนึงนะคะคุณพลอยพลอย

ไม่ได้เรียกคุณสวัสดีคุณพลอยด้วยนะคะ
คุณนงลักษณ์คุณมนทิพย์คุณกมลวัน

สี่ แปด ห้า สอง ห้า ให้เลขด้วยเออเลข

ใช่แล้วค่ะทักทายนะคะคุณนุ๊กคุณออนอนง
คุณวิการดาคุณสวรรคและคุณมะปราง

คุณผู้ชมค่ะไปต่อกันดีกว่า
เมื่อกี้เรื่องตัวเลขใช่ไหมอันนี้ก็มีมาเหมือนกัน

ได้นะได้นะ สำหรับสาวนุ่น
ซุปเปอร์วาเลนไทยค่ะจะบอกว่าสาวนุ่นคนนี้

เวลาว่างก็จะเข้าวัดอยู่บ่อย
แล้วไม่กี่วันที่ผ่านมาเธอเดินสายทำบุญนะ

ชีวิตหนูต้องปังเท่านั้นนะวัน

ไผ่เงินวัดพระแม่ลักษมีค่ะ

ขอพรแบบนั้นคุณผู้ชม
แล้วก็ต่อกันที่ศาลพระพิคเนสวน
สี่แยกห้วยขวางไหว้ขอพร

กระซิบแบบเบากับพี่หนู

แล้วล่าสุดก่อนที่เรือนขวัญจะอ่านต่อไป
ยังไงคุณนุ่นซุปเปอร์วาเลนไทยทักเข้ามา
ส่งแบบน่ารักแบบว่า น่ารักน่า

ใช่แสดงว่ารายการเรามันฮอตมากจริง

นุ่นค่ะหนูชื่อนุ่น

ขอบคุณมาก ๆ เลย

ที่วัดคณิกาผลด้วยวัดย่าแฟง
นำดอกกุหลาบน้ำแดงพวงมาลัยมาถวาย

ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นต่อจากวัดย่าแฟง
มาที่วัดหัวลำโพงอีก
ทำบุญโรงศพจ้ะจุดเทียน

สวัยรุ่งโรดให้กับชีวิต

จริงแล้วสาวนุ่นเนี่ยเธอเป็นคนไม่ค่อยชอบเสี่ยงดวงเท่าไหร่

มีการเตรียมการจัดทำบุญมาแล้ว

ใช่ตายแล้วเหมือนน้องการเหมือนน้องการ

ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ